ไหนก็พูดถึงเรื่องการขึ้นโชว์แล้ว
วงการหมอลำโอ้โหคุณผู้ชม

ก็ต้องไปจอยหน้าเวทีไปฟ้อน

วนจวดกันใช่ไหมล่ะคุณผู้ชมค่ะ

คุณนึกถึงใครเนี่ยดิฉันนึกถึงคนนี้เลยค่ะ
เวียงนรมนเคยมาร้องเพลงสดในรายการของเราแล้ว
บอกเลยว่าตอนนี้คิวงานแสดงคอนเสิร์ตของน้องเวียงนรมนเนี่ย
ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะไม่ธรรมดาเลย
ไปแสดงที่ไหนแฟนเพลงจับจองหน้าเวทีตลอดเลย
เรียกว่าฮอตจริงอะไรจริงไปจับจองหน้าเวทีไม่เป็นไร

ไม่ได้นะไปดึงก็ไม่ได้ ใช่ปังแบบนี้ก็เลยต้องถามน้องเวียง
หน่อยว่าปีนี้เนี่ยถ้าจะเรียกว่าเป็นหมอลำสาวที่ปังได้ไหมนะ
เพราะงานเนี่ยแน่นเหลือเกินน้องก็ตอบแบบเขินนะคะว่า
โอ๊ยพี่คำนี้ก็แล้วแต่แฟนจะมอบให้เลยค่ะ
หนูเนี่ยรับได้เสมอไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังก็ตาม
ขออย่างเดียวขอแค่มีคนฟังอยู่หน้าเวทีก็พอ
เพราะนั่นน่ะคือกำลังใจที่มอบให้กันค่ะ
ไปฟังเสียงน้องเวียงเขาอ้อนกันหน่อยจ้า
สำหรับเวียงเนี่ยงานเนี่ยมาได้ตลอดเลยค่ะ
เพราะว่าเว้งชอบเว้งรักเว้งรักในการร้องเพลง
แล้วก็อยากเห็นแฟนเพลงหน้าเวทีเขามีความสุข
พอมาปีนี้มีคนมาถ่ายรูปมีคนมาขอเพลงขออะไร
คือเวียงร้องไห้ก็มีนะคะพี่เวียงร้องไห้เลย
เป็นตื้นตันมากบอกไม่รู้ว่ามันเป็นความดังหรืออะไร
ยังไม่ทราบตรงนี้แต่ว่าเบลรู้แค่ว่าคนเท่าคนแก่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขารอฟังหมอลำเขามาขออีลาล่ำให้แม่ฟังในลูกลอง
ลำกลอนนี้ให้แม่ฟังแหน่ มันมันคือที่สุดของเวียงค่ะพี่เวียงบอกได้เลยว่ามันมันคือความภาคภูมิใจของเวียงมาก ลูกทุ่งหมอลำปังแห่งปีจะได้ไหมคะ ๆโอ้ยพูดคำนั้นเลยค่ะ ลูกทุ่งหมอลำปังแห่งปีก็ ก็แล้วแต่แฟนเพลงดีกว่าแล้วแต่แฟนเพลงจะมอบให้ดีกว่าค่ะ
สำหรับเวียงเวียงรับได้เสมอไม่ว่าจะดังหรือไม่ดัง
แต่ขอแค่มีคนฟังเวียงหน้าเวทีก็พอแล้ว
โอ้ยเขาอ้อนเลยแหละนะขอแค่กำลังใจหน้าเวทีเท่านี้ก็พอแล้วน่ารัก
สาวหวานหวานดูแล้วมันสบายหูสบายตาเนาะ